ให้เวลาสิบวิหยิบแก้วน้ำมาแล้วดื่มก่อน มันจะได้ช่วย ทำไม
ให้แบบเย็นเย็นผ่อนคลายลง ข่าวนี้ซีดมาก ทำไม เธอจะเล่า
เลยอะเรื่องของคุณเอชุติมากับคุณฟรองก์สุภกิจ เคยรักกัน
เป็นคู่รักต่างวัย สามสิบเอ็ด ปีห่างกัน แล้วหลังจาก
นั้นมีประเด็นใช่ไหมมีประเด็นแล้วทีนี้มันกลายมาเป็นเรื่องเลย
คุณผู้ชมเอางี้เอางี้ที่บอกว่าให้เวลาจิบน้ำก่อนครับ
แล้วเดี๋ยวมา อ๋อเวลานี้วางใจให้เป็นกลาง ถูกต้อง
เรื่องจากรถบีเอ็มคันนี้ก่อนที่มันกลายเป็นประเด็น
เพราะว่ารถคันนี้พี่เอ๊ซื้อให้แล้วก็เป็นชื่อของคุณฟรองก์
ตอนที่แบบรักกันยังจำได้อยู่เลยตอนสัมภาษณ์พี่เอ๊เมื่อก่อนนี้
ใช่ก็ตอนนั้นก็เป็นประเด็นไงคู่รักห่างกันสามสิบเอ็ดปี
คู่รักต่างวัยนอกจากบีเอ็มแล้วก็มีเรื่องของบ้านด้วยใช่ไหม

แต่ทีนี้พอเลิกรากันแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวชื่อรถบีเอ็มชื่อบ้านเป็นชื่อฟรองก์
แต่ปกติพี่เอ๊ช่วยผ่อนอยู่ตลอดใช่ไหม

ทีนี้พอพี่เอ๊ไม่ผ่อนแล้วทำยังไงฟรองก์ก็จะเดือดร้อน
จะกลายเป็นว่าเสียเครดิตไปด้วย จะโดนฟ้องล้มละลายด้วยอืม
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่บอกว่าทั้งคู่ได้มาเผชิญหน้ากันเนี่ยนะ
ตาต่อตามองกัน ฝั่งคุณฟ รองก์ มากับ แม่ มากับทนายน่าจะแปดเดือนแล้วครับ แปดเดือนแล้วนะ แปด เดือนแล้ว นะต้องเป็

ใช่อีกฝั่งหนึ่งเป็นพี่เอ๊มามีพี่หนุ่มนั่งตรงกลางค่ะ
ในรายการโหนกระแสโอ้โหก็นี่แหละทั้งเรื่องของการ
เอารถหรูไปซ่อนไม่ยอมผ่อนบ้านจะถูกยึด
ทั้งที่ทำสัญญาว่าจริงว่าถ้าเกิดเลิกกันแล้ว
พี่เอชุติมายังต้องรับผิดชอบนะยังส่งบ้าน
ส่งรถต่อจนหมดแต่เนี่ยมันทำให้คุณฟรองก์เสียเครดิตทางการเงิน

เมื่อวานนี้ในรายการเนี่ยคุณฟรองก์เขาก็บอกนะว่า
จริงเดิมทีเขามีรถอยู่แล้ว อ่า
แต่ เขาก็ปรึกษากับพี่เอ บอกพี่เอเนี่ยอยู่ด้วยกันเลยนะอืม
ถ้าพี่ไปกองถ่ายควรจะต้องมีรถดีสักคันไหม

พี่เอ๊ก็บอกเออพี่เอ๊เขาก็ขับรถไม่เป็น
ก็อะงั้นตัดสินใจไปซื้อมือสองมา
ใช่ อืมนี่แหละแล้วก็ทางฝั่งพี่เอเขาก็บอกนะว่าพี่ไม่ได้กลั่นแกล้งนะ เออ
และที่ผ่านมาน่ะฟรองก์เคยเอารถไปรีไฟแนนซ์สองรอบ
แล้วก็มารู้ว่าอ๋อไอ้ที่เอารถไปรีไฟแนนซ์

ทีนี้พอพี่เอ๊รู้แบบนี้พี่เอ๊ก็พอละไม่ผ่อนต่อ
ลองฟังไหมลองฟังเมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสดูค่ะ

เอ๊เนี่ยเขากำลังจะบอกว่า กูเป็นผู้หญิงอะกูก็เลี้ยงผู้ชายมาเยอะแล้วล่ะวัน
เนี้ยผู้ชายมึงควรจ่ายอะไรบ้างนิดหน่อยอะไอ้ค่ารถเนี่ยมันก็จ่ายไปบ้างได้ไหมล่ะ มันก็จบกันไป
เพราะที่ผ่านมาเขาก็ให้เรามาเต็มที่แล้ว ถูกไหม
เอากันแบบภาษาชาวบ้านประมาณแบบนี้แม่เคลียร์ไหมล่ะ
แม่หายใจแรงนะผมเห็นนะแม่กระเพื่อมเลยนะยังไง

เราไม่เคยมาขายลูกกินขนาดนี้เอ๊
คุณไปคิดให้ดีนะวันแรกที่คุณไปขอลูกเรา
คุณทำยังไงคุณไม่มีอะไรเลย
คุณไปตะตูนแล้วก็ชื่อนางงามของคุณ
ความจริงเป็นความจริงเอ๊คุณตอแหลไม่ได้นานหรอก

จริงเรา เราเป็น คนตรงๆแม่เป็นคนตรงๆพูดตรงแม่เดี๋ยวเขา ฟ้อง
เพราะแม่โดนกระทำทุกวันนี้ลูกเราโดนกระทำ
แล้วเรารู้สิ่งที่เขาทำอยู่
โอ้ ถ้าประชาชน ฟัง ถ้าประชาชนฟังคุณว่าคุณลูกคุณโดนกระทำ คุณ คุณอย่า ทำอย่างแบบนี้
แล้วคนนี้ล่ะคะ ทั้งดูแลทั้งจ่ายทุกอย่าง
แล้วกลายว่า แล้ว ลูกคุณมาร้องเรียนอันนั้นคือ คุณคุณคุณ
รักกันไม่ใช่เห รอ ลูกคุณมาร้องเรียนอ้าวรักกันมันเป็นเรื่องคนสองคน

ขอประทานโทษนะคะไม่ได้ด่าค่ะ
เชื่อว่าแฟนข่าวน่าจะใช้วิจารณญาณได้
ว่าคำพูดไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม
คือที่คุณแม่เขาบอกว่า
ฝั่งเขาเดือดร้อนนะ ฝั่งแม่กับฟ้องเดือดร้อน อ่า
เพราะว่าก็คุณเอ๊ทำไมไม่ผ่อนต่อให้
ต่อให้เลิกกันไปแล้วแต่ไหนคุณสัญญาว่าจะผ่อนต่อ
แล้วตอนนี้พอไม่ผ่อนมันเป็นภาระกับฝั่งฟรองก์กับแม่
เพราะต้องส่งเดือนละสี่หมื่นสี่หมื่นเนี่ยแล้วรถก็ไม่มีรถอยู่กับคุณเอ๊
คุณแม่ก็อาจจะเดือดด้วย
แม่ของฟรองก์บอกว่าฝั่งคุณเอ๊เนี่ยมีพฤติกรรม
พูดอย่างทำอย่างกลับคำไปซะทุกอย่าง
เรื่องบ้านทั้งเรื่องรถเรื่องเงิน

ไม่เคยนะแม่ไม่เคยขายลูกกินอะไรนะไม่มี
แล้วมันเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกไงตอนที่คบหากัน
บอกว่าจะหางานให้ลูกชายเธอจะได้มีเงินเก็บ

แถมคุณแม่บอกก็คุณเอ๊หลังไม่ค่อยมีงาน

สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคือรายละเอียดปลีกย่อยมันมีอีกเยอะนะ

ก็แนะนำฟรองก์ในฐานะลูกผู้ชายก็จ่ายไปเถอะ
หนุ่มก็บอกประเด็นที่ผ่านมาก็คือต้องกลับไปสำรวจตัวเองก่อนนะ

เป็นฝ่ายรับอยู่ฝั่งเดียวหรือเปล่า
มันเป็นไปไม่ได้นะแบบนั้นชีวิตมนุษย์ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
แล้วก็มีแซวๆด้วยนะ
พี่หนุ่มก็แซวคุณแม่แหมคุณแม่นี่ก็ตัวตึงเหมือนกันนะ
หมายถึงหน้าตึงหมายถึงหน้าตึงยังสวยอยู่
เดือดครับคุณผู้ชมเรื่องนี้น่าจะต้องตามกันยาว
คือถ้ามองผิวเผินมันอาจจะเป็นเอ๊ข่าว
คู่รักวงการบันเทิงอะไรหรือเปล่า
แต่ถ้ามองดีมันเรื่องของการวางแผนการเงิน
เรื่องของข้อกฎหมายการทำสัญญาการผิดสัญญา
แล้วก็การเลี้ยงดูบุตรหลานด้วยหรือเปล่านะคุณผู้ชม
ค่ะ มีความพีคเนาะ ครับครับ